คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้เลยนะคะ
ใกล้เคียงกันกับเมื่อกี้เลยอันนี้ก็ลักษณะเหมือนคลุ้มคลั่ง
แล้วก็เกิดอาการหลอนหรือเปล่า นักท่องเที่ยวเป็นนุ่มชาวอิสราเอล ครับ
อยู่ดีเดินแก้ผ้าไปปั๊ม น้ำมันค่ะคุณ อุ้ย โอ้โห
ปั๊มน้ำมันแล้วสภาพคือมือเขาเนี่ยเลือดไหลอาบเลยนะคะ

คือพอเห็นคนในปั๊มเจ้าหน้าที่พนักงานตกใจ
เลยต้องหาโอ้โหพี่พี่เอาอะไรคุมตัวหน่อยเถอะนะ
นี่นะคะเป็นนุ่มชาวอิสราเอลอายุยี่สิบปีเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อนี่มาแบบไม่ใส่อะไรเลยเหรอ โอ้โหจ้า
แล้วคุณดูสิคะไอ้ที่ผ้าที่คุณเห็นอันนั้นมันคือเหมือนผ้าเช็ดตัว
แต่เป็นเพราะว่าพนักงานของปั๊มและคนในปั๊มเขาเอาผ้ามาให้ห่ม
แล้วคุณนึกภาพว่าถ้าไม่มีผ้านี่คงจะเห็นล่ะค่ะ
ช้างน้อยแน่นอนนะตำรวจภูทรเชิงทะเลค่ะ
ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะพอรับแจ้งเสร็จก็ไป
ถึงบอกว่ามีนักท่องเที่ยวรายนึงเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
เดินแก้ผ้ามาบาดแผลเลือดไหลเนี่ยโอ้โหไหลเต็มมือเลยนะคะ
ตรงบริเวณนั้นคือปั๊มน้ำมันที่อยู่ในพื้นที่บ้านป่าศักดิ์นะคะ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

ไปรักษาก่อนนะคะว่าตกลงแล้วมีญาติพี่น้องอะไรยังไงอยู่ที่เมืองไทยหรือเปล่าด้วยนะ ครับ